แต่ชาวบ้านก็ไปส่องบ้านเลขที่นะฮะ

ใกล้วันจะออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

เพราะว่าเจ้าหน้าที่นั้นต้องไปจับกันสองครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยนางสาววรวิสาแท่งทองซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
เขาก็ไปแจ้งขณะที่เขาบอกว่าเขาอยู่ที่บ้านเลขที่สิบสามนะซอย๑๑
ถนนศรีศาสนาลัยตะบนเมืองสวรรคโลก
พยายามตามหาแต่ก็ไม่เจอก็ถอนกำลังไปอันนี้ครั้งแรกนะ

ก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยเอารูปเนี่ย
โทรไปโทรไปหากู้ภัยอีกครั้งหนึ่งช่วยหน่อยเถอะ

คราวนี้ต้องลื้อกอกล้วยเลยเพราะว่างูเนี่ยนะมันยาวสักหนึ่งเมตร

บริเวณกลางลำต้นและใหญ่มากนะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะกินกินหนูเข้าไปแล้วนะครับ
ก็ใช้อุปกรณ์คล้องแล้วก็เอาใส่กระสอบเข้าไป

บ้านเลขที่สิบสามซอยสิบเอ็ดนะครับ